คุณผู้ชมคะมีเรื่องที่น่าตกใจค่ะ
ตกลงมาจากดาดฟ้าชั้นสิบ
ร่างกระแทกพื้นและเสียชีวิตค่ะ
คือคนในครอบครัวและคนใกล้ชิด
เขาแปลกใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ด้วยความที่น้องที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรเลยนะคะ
เขาก็เลยตั้งเอาไว้สองเรื่องว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่า
หรือน้องขึ้นไปแล้วลื่นแล้วพลาดตกลงมาจากตึกหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ไปดูภาพนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านตัดผม
ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนะคะจะไม่ได้เห็นภาพจังหวะที่ร่วงตกลงมาหรอกค่ะ
แต่ว่าจะได้ยินเสียงร่างของน้องกระแทกพื้น
แล้วก็จะเห็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเขาก็วิ่งด้วยความตกใจนะคะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆได้รับแจ้งนะคะว่ามีคนตกลงมาจากอาคารชั้นสิบ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอำมริตโลหะสิริชัยอายุเพิ่งสิบหกปีเองค่ะ
เป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติประเภทฟิกเกอร์และสปีดสเก็ตติ้ง
เสียชีวิตอยู่นะคะสภาพคือใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีแดงกางเกงฟุตบอลสีดำ
มีบาดแผลที่ศีรษะด้านหลังแตกแขนหักผิดรูป
ทางครอบครัวญาติพี่น้องทุกคนเนี่ยค่ะช็อกมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คือห้องพักของผู้เสียชีวิตอยู่ชั้นแปด ไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ทรัพย์สินทุกอย่างอยู่ครบ แต่บนดาดฟ้าชั้นสิบอะค่ะ มีรอยเท้าปีนจากระเบียง
คล้ายกับว่าปีนเพื่อกระโดดลงมา นายอมฤตผู้ตายมีพี่น้องฝาแฝดสามคนนะคะ
ธันวาคมเป็นวันเกิดของทั้งสามคน คุณผู้ชมคะวันนี้คือวันเกิด ครับ
นายอมฤตเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงชอบเก็บตัวไม่สูงสิงกับใคร
สันนิษฐานว่าเครียดสะสมจากการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตอะไรหรือเปล่า
ตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตายในช่วงเที่ยงคืนเลยค่ะช่วงแบบกำลังจะวันเกิดของตัวเองอะค่ะ
สำหรับนายอมฤตเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยมีประวัติเคยเข้าแข่งขันกีฬา
ฟิกเกอร์และสปีดสเก็ตติ้งในระดับเอเชียระดับประเทศนะคะ
ได้เหรียญรางวัลมาด้วยจากการแข่งขันคือหลายรางวัลมาก
เราส่งคารินกมุตโยธินทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุค่ะที่หน้าอาคารที่เป็นบ้านพักของผู้เสียชีวิต
ปิดเงียบนะคะริมถนนที่จุดเกิดเหตุยังมีคราบเลือดหลงเหลืออยู่
ญาติของผู้เสียชีวิตก็เปิดประตูออกมาจากอาคาร
ทีมข่าวของเราก็ได้ขออนุญาตไปพูดคุยเพิ่มเติม
แต่ญาติก็บอกว่าไม่พร้อมที่จะตอบคำถามอะไร
เราก็เคารพการตัดสินใจของญาติญาตินะคะ
เพราะว่าญาติก็คงจะเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ว่ามีช่างตัดผมประจำตัวของนายอมฤตผู้เสียชีวิตนะคะ
ร้านเขาอยู่ติดกันตรงนั้นเลย
เขาก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าเนี่ยเดือนที่แล้ว
เจอน้องอมริตมาตัดผมที่นี่
น้องก็ยังดูร่าเริงไม่มีความเครียดอะไรเลย
ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกว่าน้องจะฆ่าตัวตาย
ก็เลยแปลกใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เขาตั้งข้อสังเกตว่าหรือเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
ขึ้นไปแล้วลื่นพลัดตกลงมาจากอาคารหรือเปล่า
เป็นคนที่ล่าเริง
ไม่เขาเป็นเด็กน่ารักทั้งสามคนเลย
กันคือมาใช่เขาจะมามากับ

ดูแล้วไม่มีท่าทีว่าจะเป็นเด็กฆ่าตัวตาย
หรือจะเป็นเด็กมีปัญหา
ตอนนี้นะคะศพของนายอมริตถูกส่งไปชนะสูตรเพื่อ
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกร
หลังจากนั้นถึงจะประสานญาติให้ติดต่อรับศพ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ